ทุกผู้ชมครับดารานักแสดงหลายคนนะฮะที่มีบ้านอยู่ใน
ระแวกของโรงงานมิงตี้นะในพื้นที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ด
โรงงานเขาอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าบ้านของดาราดัง
หลายท่านเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้เหมือนกันอย่างโตโน่พาคิน
พระเอกหนุ่มชื่อดังตอนนี้เป็นนักฟุตบอลด้วย
นี่โตโน่ก็โพสต์ภาพนะฮะบอกว่าน่ากลัวมาก
ไฟลุกนะตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วเขาก็มีข้อความแจ้งให้รีบอพยพด่วน
บ้านของโตโน่อยู่ใกล้จุดระเบิดมากนะครับบ้านโตโน่อยู่ห่างแค่หกร้อยเมตรนะฮะ ห่างแค่หกร้อย
แล้วก็มีบ้านของดาราสาวคนสนิทของโตโน่ด้วยก็คือน้องนิชานะครับนี่ก็อยู่แถวนั้นเหมือนกันนะครับ
คุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นี่ก็โพสต์ภาพนะบอกนี่คือข้าวของที่รีบเก็บใส่กระเป๋าเป็นการด่วน
คุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าต้องไปก่อนละขอให้ทุกคนปลอดภัยเพราะว่ามีลูกเล็กด้วยคุณกุ๊บกิ๊บนะฮะ
น้ำตาลชะลิตานะฮะน้องน้ำตาลนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุห่างแค่สามกิโลเมตร
น้องน้ำตาลนี่โพสต์คลิปเลยนะฮะนี่ฮะบอกเป็นคลิปสุดระทึก เล่าเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ตอนเกิดเหตุบอกว่านึกว่าบ้านจะถล่ม มันสะเทือนไปทั้งหลัง ส่วนบ้านข้างๆเนี่ยรุนแรงถึงขั้นกระจกแตกกระจุยกระจายนะฮะ
นี่คลิปของน้ำตาลใช่ไหมนี่ฮะ
คนกำลังอพยพกัน
นี่ฮะ ส่วนนักแสดงหนุ่มฟลุ๊กจิระนะครับนี่ก็อยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรของโรงงานเหมือนกัน
ได้โพสต์ภาพพาครอบครัวออกมาจากพื้นที่
ฟลุ๊กจีระบอกว่าต้องไปอยู่โรงแรมก่อนนะฮะ

ฟลุ๊กเนี่ยบอกว่ามีร้อยครอบครัว
ได้นะครับในหมู่บ้านต้องอบพยพออกมาหมดที่สำคัญก็คือเรื่องของกลิ่น
กลิ่นของสารเคมีมันทนไม่ไหวจริงอยู่ไม่ได้จริง
พิธีกรดังอีกท่านหนึ่งพี่พีเคปียวัตรกับน้องโยเกิร์ตภรรยา
วันนี้ก็โพสต์คลิปนะฮะ ตอนขับรถนี่ฮะ
นี่พีพีเคบอกว่าต้องขับรถไปอยู่บ้านแถวพระรามห้าก่อนแล้ว
โอ้โหดูควันอยู่ตรงนู้นนะครับดาราสาวออมสุชา
ก็บอกว่าทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวเหมือนกันแสบจมูก
ก็ต้องออกมาด่วนนะครับ คุณออมสุชาก็ต้องอบพยพไปก่อนนะฮะ
แล้วก็มีนักร้องดังอย่างคุณหนุ่มกลาก็โพสต์ภาพกลุ่มควันที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรเหมือนกัน
เราได้คุยกับคุณหนุ่มกะลาด้วยนะครับ
บ้านผมอะ อยู่ตรงเนี้ยติดกับวงรัศมีอะครับ
แผนของการแผนของการอพยพอะคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า
จะไปที่ไหนทั้งสี่ที่ของผมอะมันอยู่ในโซนเดียวกันหมด
เป็นห่วงทุกคนที่อยู่ระแวกนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงรัศมี
ผมเป็นกำลังใจให้มากครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วย

ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วฮะที่ประสบเหตุเหมือนกันในช่วงเวลานี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตีสามจนถึงตอนนี้นะคะ
ภาพด้านขวานะคะนี่คือสดนะคะจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมเห็นไฟไหมคะไฟยังโหมลุกไหม้แบบนี้
ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่บอกว่ายังปะทุขึ้นมาสองสามจุดได้นะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่จริงต้องให้พื้นที่เยอะหน่อย